ที่อิตาลีก็มีเหตุเรือล่มนะคะ
ยามฝั่งอิตาลีก็พยายามที่จะกู้เรือขึ้นมาตลอดทั้งปี
แต่ว่านอกจากภารกิจหนักมีภารกิจน่ารักของยามฝั่งอิตาลีด้วยคุณ

เขาช่วยชีวิตน้องแมวคุณผู้ชมค่ะ
ช่วยชีวิตน้องแมวที่จมน้ำให้รอดชีวิตมาได้
แล้วก็ใช้วิธีการผสมพยาบาลเหมือนช่วยคนทุกอย่างเลยค่ะ

เมื่อวานนี้นะคะยามฝั่งอิตาลีได้ช่วยเหลือแมวน้อยตัวหนึ่งที่ตกน้ำทะเล

อยู่บริเวณท่าเรือมาซาล่าทางตะวันตกของเกาะซิซิลีค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามทำทุกวิถีทางไม่ต่างจากการช่วยคนจมน้ำเลยนะคะ
เออใช้เวลาไม่นานนะคะเจ้าแมวน้อยก็สำลักน้ำออกมาแล้วก็ร้องเมียวได้อีกครั้ง
ใครที่รอให้กำลังใจอยู่ก็ต่างดีใจกันทั่วหน้านะคะ
เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเปิดเผยให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้ได้ยินเสียงเด็กร้องเรียกให้ช่วย
เนื่องจากว่าเห็นลูกแมวตกน้ำพวกเขาก็เลยไปช่วยมันขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ปฐมพยาบาลตามที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
พอช่วยได้ก็รู้สึกโอ้โหดีใจเหลือเกินนะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าหลังจากที่ปฐมพยาบาลเรียบร้อยก็จะพามันไปตรวจร่างกาย
และตอนนี้อาการมันก็ดีขึ้นแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยว่าอะเลี้ยงมันต่อเลยละกัน
และจะตั้งชื่อว่าเจ้าชาลีค่ะ